คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการขายตั๋วจับปลาชิงรางวัลกันหน่อย
คุณผู้ชมมีคนหลงและตกเป็นเหยื่อเยอะถ้าเกิดคุณอยากจับปลานะ
คุณจะต้องจ่ายเงินหนึ่งพันบาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ปลาตัวใหญ่ที่สุด
หนักที่สุดคุณจะได้รางวัลไปก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์มีทองคำ
มีเงินสดมีอะไรอีกมากมายคนก็ไปซื้อตัวเพื่อจะไปลงแขก
จับปลากันในบ่ออันนี้ ก็หวังจะได้ปลาตัวใหญ่
เออขายตัวให้ชาวบ้านไปซื้อกันเยอะแยะมากมาย
สุดท้ายคุณพอจับได้ปุ๊บจู่เจ้าของงานยกเลิกรางวัลทั้งหมด
แต่เก็บค่าบัตรไปแล้ว คนจับปลาได้แล้วแต่ยกเลิกรางวัลทั้งหมดเดียว
เอาเงินค่าตั๋วหลบหนีไป ชาวบ้าน ก็เอ้า ทำไมทำอย่างนี้อะ อ้าวไม่ ได้สิ คุณ
โทรไปก็ไม่รับกำนันที่เป็นคนจัดร่วมจัดงานก็หายตัวไป
ทุกคนซื้อบัตรไปแล้วไม่มีใครติดต่อเจ้าของงานที่เอาเงินไปแล้วได้เลย
ชาวบ้านเสียความรู้สึกมากก็เลยถามว่ามันเข้าข่ายโกงหรือว่าช่อกงประชาชนหรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่นะไปพบกับนายทวีปหมีบ้านใหม่
เป็นกำนันตำบลนครป่าหมากอำเภอกระทุ่มบางกระทุ่มที่จังหวัดพิศนุโลก
จุดที่เกิดเหตุก็บอกว่านะหลังจากที่มีการประมูลบึงตาด้วงเนี่ย
ซึ่งเป็นบึงสาธารณะก็มีการเปิดทอดแหขายบัตรไปพันหนึ่ง
ก็มีคนเข้าไปซื้อบัตรลงไปในบึงจำนวนมากเลยนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยมีคนเดินทางไปร่วมกันในงานนี้แบบมืดฟ้ามัวดินเพื่อชิงรางวัลต่างมากมาย
แล้วก็มีการจับปลาไปชั่งน้ำหนักใครได้หนักสุดเยอะสุดก็ได้รางวัลไป

ว่าคณะกรรมการผู้จัดงานได้มีการสั่งยกเลิกรางวัลทั้งหมด

เพราะคณะกรรมการได้เคลียร์รางวัลให้กับผู้ที่ไปหว่านแหจับปลาเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
สำหรับบัตรที่ขายให้เนี่ยนะฮะได้จากการทำกิจกรรมหวานแหได้เงินไปแปดแสนบาท
แต่ต้องจ่ายคืนให้กับผู้ที่ไปร่วมงานเกือบสี่แสนบาท
แล้วก็จ่ายค่าประมูลให้กับที่บึงตาด้วงไปอีกหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ภายหลังก็มีการติดต่อเคลียร์ไปกับคนที่เอาเรื่องไปโพสต์เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นการจัดงานที่มีความโปร่งใส
คือคนที่เขาจับได้ที่โพสต์เนี่ยเขาไม่ได้รางวัล
แต่คนจัดงานยืนยันว่าเคลียร์รางวัลให้คนที่จับได้ไปเรียบร้อยแล้ว
รางวัลมันไม่ได้ครบทุกคนไง
คุณผู้ชมคะก็สื่อสารกันดีนะคะ